ดิฉันจะพาไปเรียนรู้การทำบูหลันด้านเมฆ

หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยพาไปเรียนกับคุณครูก๊อฟกันไปแล้ว
รอบนี้เนี่ยพาแฟนรายการไปร่วมเรียนทำขนมไทยด้วย
เรียกว่าได้ความรู้ไม่พอยังไปต่อยอดสร้างอาชีพสร้างรายได้ได้ด้วยนะจ๊ะ
ไปติดตามกันเลยในตลอดพารวย
จากครั้งที่แล้วที่นิวนาวได้มาเรียนรู้
และฝึกทำขนมไทยโบราณหาทานยาก
จากครูก๊อฟเจ้าของร้านเสน่ห์คาเฟ่
ที่ทั้งสนุกและได้ความรู้
วันนี้ตลอดพารวยกลับมาอีกครั้งค่ะ
แต่จะมาทำอะไรนั้นไปชมกันเลยค่ะ
ตลอดพารวยวันนี้เราอยู่ที่ร้านเสน่ห์ขนมไทยค่ะ
เพราะว่าวันนี้เราจะพาแฟนๆรายการสองท่าน
มาเรียนรู้เรื่องการทำขนมไทยโบราณหาทานยากค่ะ
รายการตลอดข่าวมาทั้งทีเนี่ยบอกเลยนะคะว่า
จะได้เรียนรู้การทำขนมไทยทุกขั้นทุกตอน
เรียนเสร็จแล้วเอาไปทำทานก็ได้ทำขายก็รวยเลยนะคะ

ที่จะมาร่วมฝึกอาชีพการทำขนมไทยกับเราในวันนี้ค่ะ
ดูรายการตลอดข่าวมานานแล้วค่ะติดตามมาตลอดเลยค่ะ

ที่จะได้เข้ามาร่วมทำกิจกรรมกับรายการตลอดข่าว
และผู้ที่จะมาสอนนิวนาวและแฟนรายการทำขนมไทยในวันนี้ คือ
ครูหนุ่นเจ้าของร้านเสน่ห์คาเฟ่ค่ะ
วันนี้เมนูที่จะมาสอนเราคือเมนูอะไรคะ

เราพร้อมกันแล้วค่ะคุณหุ่นค่ะลงมือกันเลยดีกว่า
อันนี้คือเทหมด เลยนะ อ่าใช่ ค่ะแป้งข้าวเจ้าลงนะคะ

เตาใหญ่ม่อม อันนี้คือน้ำดื่มนะคะ จ้ะค่ะ
เราค่อยๆใส่ไปทีละนิดหยอดลงไปแล้วก็เอามือคนค่ะ
คุณหนุ่นดูผู้ชายคนนู้นสิเขาถึงเขาเป็นก้อนแล้วน่ะ นั่นดิ
ขั้นตอนการทำขนมนะครับผมคิดว่ามันง่ายนะ

สงสารคนข้างๆค่ะ

ค่อยๆไปค่ะ แล้วมันก็ค่อยๆล้างมือเราไปด้วยอย่างนี้

เราต้องเอาน้ำอัญชันเนี่ยมาใส่ในแป้งตอนน้ำเดือดนะคะ
เพราะว่าเราต้องการขนมที่หน้ามีรูค่ะ

นั่นชักสีหน้า

เราจะค่อยๆเทน้ำเดือดอย่างเงี้ยลงไป

แต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องบีบมะนาวลงไปนะคะ
เพื่อที่ว่าจะทำให้มันมีสีม่วงนิด
ถ้าสมมติเราเทไปพรวดเดียวอะค่ะ

เป็นไงบ้างคะพี่นิวคะ
ใช้ได้เลยค่ะแขนข้างนี้ไม่มีแรงแล้วค่ะ
แม่กว่าจะได้ตัวแป้งสีฟ้าครามเนี่ย

ก่อนที่เราจะนึ่งอะค่ะ เราต้องพักให้มันเย็นก่อนนะ
เสร็จปุ๊บเราอะจะต้องใส่มะนาวค่ะ คนละหนึ่งกลีบนะ
นี่ค่ะบีบเห็นไหมคะ
ชันนะคะ เวลาที่โดนมะนาวอะค่ะ
มันจะ เปลี่ยนจากสีน้ำเงินเป็นสีม่วง สี เปลี่ยน เลย
แล้วก็ใส่มะลินะคะ เพื่อให้กลิ่นหอม
ม แล้วเราก็จะมารอเตรียมนึ่งกันเลยค่ะ นึ่งถ้วยตะไลเพราะว่าถ้วยตะไล เนี่ย มันจะพัดใจร้อน ใจร้อน
อะไรด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะจะทำให้ขนมอะชักหน้า

นั่นก็คือการทำสังขยานั่นเองนะคะ
ก่อนอื่นเราจะต้องแยกไข่แดงกับไข่ขาวค่ะ

ถ้ามันแตกปนกันจะเกิดอะไรขึ้นคะ?

อาจจะคิดว่าการแยกไข่เนี่ยเป็นงานละเอียดละออ

แต่จริงๆอะถ้าผู้ชายเนี่ยถ้าได้รับการฝึกฝนนะคะ

แล้วเราใช้มือนะคะ ดึงตัวไข่ขาวออกค่ะ

มาเป็นตัวช่วยในการดับกลิ่นเท้าของไข่

ให้กับตัวขนมได้อีกด้วยนะคะ

กะทิค่ะ อะขั้นตอน นี่

ค่ะ ค่ะ

นไปเลยค่ะ เป็นรู

ที่สังขยาเริ่มมีรอยตะกร้อค่ะ

เราได้สังขยามาเราก็ตักขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ

ตรงรูนิเวีย
ขนมไทยนะคะ วัตถุดิบมันไม่ได้ยากกว่าเบเกอรี่เลย
แต่แค่มันใช้ระยะเวลาในการทำนาน
คนก็เลยจะคิดว่าขนมไทยยากกว่าขนมเบเกอรี่เยอะ
ก่อนที่เราจะได้มาทดลองทำขนมไทยใช่ไหมคะ
ก็คิดว่ามันคงแบบอาจจะไม่ยากเท่าไหร่อะไรเงี้ย
พอมาลองทำเองเท่านั้นแหละโอ้โหขั้นตอนนี้ยุบยับไปหมดเลยค่ะ
ยังแอบแบบผิดหวังเล็กน้อยครับผม
ซึ่งมันยังทำออกมาไม่เต็มที่ครับ
การที่ทุกคนฝึกฝนพัฒนาสูตรของขนมไทยขึ้นมาเนี่ย
ก็จะทำให้ขนมไทยสามารถพัฒนา
มาเป็นเหมือนธุรกิจของตัวเองได้

มันกำลังกลับมาเป็นเทรนด์ใหม่แล้วค่ะ
ปรบมือให้กับผลงานตัวเองด้วยนะคะนี่เลย

ขอบคุณคุณอุ่นมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ สนุกมากเลย
คุณทั้งสองคนมากเลยที่มาร่วมกิจกรรมกับตลอดพารวย

ถ้าหากคุณผู้ชมท่านใดเห็นกิจกรรมดีๆแบบนี้แล้ว

อย่าลืมติดตามรายการตลอดข่าว
จะมีกิจกรรมดีๆแบบนี้รออยู่นะคะ

สวัสดีค่ะ